นี่เมื่อกี้พี่เบิร์ตจะบอกว่าอะไรนะบ๊ายบายอาจารย์

ไม่รู้อาจารย์รับงานต่อที่อื่นหรือเปล่า

เหตุการณ์นี้ผู้ชายคนนี้
เขาเคยทำคลิปลงโอลี่แฟนมาก่อน
ทีนี้ตอนนี้เขาไม่ได้ทำแล้ว

แล้วปรากฏว่าเจอ เอฟ ซี ค่ะ
เจอ เอฟ ซี เข้ามาบุกประชิดตัวเลย
แล้วดีใจมากที่เจอคนที่เคยทำคลิปลงโอลี่แฟน
เดี๋ยวดูหน่อยว่า เอฟ ซี น่ะคือใครค่ะ
หลวงพี่มาซื้อของ ซื้อกล้อง น้อง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพระรูปนี้หนีน้องทำไม ถ้าแน่จริง ต้องห้ามเดินหนีสิ เดินหนีทำไมอะครับ ถ่ายได้ไงเนี่ย เฮ้ย เดินหนีทำไม คุณผู้ชมไม่ได้เปิดภาพผิดนะ

ที่คุณผู้ชมเห็นนุ่งเหลืองห่มเหลืองแบบนี้
คนนี้คือแฟนคลับของน้องผู้ชาย
ที่เคยถ่ายคลิปลงโอลี่แฟน
แสดงว่า เป็นแค่ผู้ชายแต่งกายคล้ายพระ
ก็เนี่ย หรือเปล่าหรือยังไง หรือยังไง
ถึงบอกไงว่านุ่งเหลืองห่มเหลืองคนนี้

หรือว่าพระรูปนี้เนี่ยสมัยยังเป็นคารวาส
อาจจะเคยติดตามผลงานโอนลี่แฟนคนนี้มาก่อน
ถ้าเป็นคารวาสก็ ก็ไม่ได้ผิด

ว่าสมมุติถ้าเกิดว่าบวชเป็นพระจริง

ตอนที่มาหามาขอให้น้องช่วยสมัครโอลี่แฟนให้หน่อย

สมัครทำอะไรเหรอพี่เบิร์ต

แล้วน้องผู้ชายเนี่ยเขาเป็นขายของอยู่
ขายของอยู่ในห้างที่โคราชเนี่ยนะคะ
แล้วพอเห็นแบบนี้เดินตามไปถ่ายเลย
อยากรู้ว่าพระรูปนี้จะยังไงต่อ
แล้วเห็นไหมคะคือพระก็เดินหนีไป
นักข่าวของเราลงพื้นที่ค่ะไปคุยกับน้องผู้ชาย

ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสักประมาณทุ่มหนึ่ง
ตอนนั้นน้องก็กำลังเคลียร์บินขายของเสร็จไง
จะปิดร้านแล้วปรากฏว่าเห็น

ตอนแรกยังคิดเลยว่าพระเป็นลูกค้าหรือเปล่า
น้องขายอะไรรู้ไหมพวกแบบโปสเตอร์หนังอะไรพวกนี้ค่ะ
ทีนี้จังหวะนั้นพระเข้ามาหาที่เคาน์เตอร์
แล้วก็ถามฉายาที่น้องเขาเคยใช้ตอนที่ทำคลิปลงโอลี่แฟน

พระแสดงท่าทางดีใจ

ใช่เหมือนแบบเจอ ศิลปิน แฟนคลับเจอศิลปินอะไรประมาณนั้นนะคะ ใช่ใช่เราไหม
แล้วก็บอกว่าเนี่ยติดตามดูผลงานมาตลอดเลย
ชอบมากเลยขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมขอจับมือหน่อยได้ไหม
งงน้องได้ยินแบบนั้นทำอะไรไม่ถูกเลย
แล้วบอกว่าหลวงพ่อน้องไม่รู้จะตอบว่าอะไร
บอกว่าเลิกทำคลิปไปแล้วเก้าเดือนกว่าแล้ว
ตอนนี้มาขายของไม่อยากให้ขุดคุยเรื่องเก่า

แต่ว่าพระเนี่ยก็ยังขยันขยอให้ช่วยสอนทำคลิปลงโอลี่แฟน
สอนสมัครโอลี่แฟนหน่อย ก็เลยถามผมว่าขออนุญาตทำ
จริงแล้วคือผมไม่ได้ทำอะไร แบบนี้มานานแล้ว

เขาก็เหมือนแบบมาจุดประเด็นว่าแบบช่วยช่วยสอนหน่อยได้ไหมแนะนำหน่อยได้ไหม
ว่าต้องทำยังไงหรือว่าต้องต้องทำขั้นตอนยังไงอะไรอย่างนี้
แต่เขาก็แจ้งมาว่าแต่ผมไม่ได้ทำนะ
ผมก็เลยแบบเราไม่ได้ทำเรามาถามทำไม
นี่ไงน้องไปต่อไม่ถูกเลยนะคะ
แต่ตอนตามไปถ่ายคลิปเนี่ยคือพระก็เดินหนี
ทีนี้เราไปถามพระพยอมหน่อยได้ไหมคะ
คืออยากฟังทัศนะของท่านท่านเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วเนี่ยนะคะ
พระพยอมเนี่ยท่านก็แสดงทัศนะนะ
บอกว่าจริงการเสพสื่อโซเชียลเพราะต้องการหาข้อมูล
อะไรที่มันสร้างสรรค์พัฒนาสติปัญญามันทำได้นะ
แต่ถ้าเกิดว่าเสพเพื่อความไฟต่ำพระพยอมใช้คำนี้เลยค่ะ
เสพแล้วเกิดลามกทำให้เกิดหายนธรรมทำให้เสื่อมศิลธรรม
อันนี้ฝากไว้หน่อยอย่าเสพจนเสีย

แล้วอีกอย่างหนึ่งคืออย่าให้เสียความเป็นพระที่น่ากราบไหว้ไป
อย่างพระรูปนั้นไปมีพฤติกรรมลวนลามไปยินดีในความหล่อเหลา
พระพวกนี้ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรปล่อยไปตามอารมณ์
เรียกว่าหมดสภาพที่จะเป็นพระ
คือสิ่งที่พระพยอมกรยาโนบอกนะคะ
คุณผู้ชมถามมาแต่ว่าผมว่าคุณผู้ชมไม่ได้กวน
บางคนไม่รู้หรอกว่าโอลี่แฟนคืออะไร

โอลิแฟนมันมันเป็นแอปพลิเคชันหรือเป็นเว็บไซต์

เป็นเว็บไซต์ด้วยเป็นแพลตฟอร์มที่ให้คนที่เป็น content creator นะ
ผลิตคอนเทนต์เกี่ยวกับเพศ
มันมีเรื่องอื่นไหมอันนี้พี่ไม่รู้จริงเรื่องอื่น

ไม่แน่ใจแต่ว่าเจตนา ใช่ไหมทีมงานบอกมีนะ เออแต่ว่ามันเป็นคอนเทนต์แบบปิดนะ คนที่จะมาดูได้ต้อง มีนะมีนะ คนที่เขา
Subscribe เสียตังค์ไป สมัครเป็น member จ่ายตังค์ เป็นเดือนเหรอหรือว่าเป็น ไม่รู้เหมือนกันนะ
อาจจะเป็นเดือน มีหลายแบบพี่เบิร์ต อ๋อเหรออันนี้ไม่ไม่ไม่ได้ดัดจริตนะไม่รู้จริง
คือเพียงแต่เรารู้ว่าโอลี่แฟนเป็นอย่างนี้
ข้างในมีอะไรเพราะมันเป็นข่าว
แต่บางท่านไม่มีท่านมีคนถามมาโอลี่แฟนคือ

ก็คือส่วนใหญ่ถ้ารู้จักกันในข่าวก็คือจะเป็นคลิปแบบสิบแปดบวก

แต่พระถึงขั้นตามมาให้สอนวิธีสมัคร